และอีกหนึ่งโครงการนะฮะที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
เป็นสื่อกลางในการจัดเวทีเสวนาครั้งนี้
ซึ่งจะถือว่าเป็นเวทีที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ในการที่เราจะร่วมฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
ไทยรัฐกรุ๊ปร่วมเป็นสื่อกลางในการจัดเวทีเสวนานะฮะ
กำหนดทิศทางเศรษฐกิจของประเทศ

ก็จะมีปราธกฐาพิเศษยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทยปี สองพัน
เพราะเราต้องมองไปข้างหน้าแล้วนะครับ
โดยนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชารองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มาเป็นผู้ปราฐกถาพิเศษครั้งนี้
ส่วนการเสวนานะครับในหัวข้อเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลก
ก็พบกับสามขุนพลที่มีบทบาทสำคัญ
ในนโยบายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจนะฮะและการพัฒนาประเทศไทย
ก็ได้แก่นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ดรเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะฮะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
และนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์
หรือว่าสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นเองนะครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมในการร่วมกันขับเคลื่อนอนาคต
หลังโควิด สิบเก้า ไปพร้อมกันกับงานนี้
วันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะฮะ
บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตเลียมจำกัดมหาชน
บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
บริษัทไทยเบเวอเรดจำกัดมหาชน
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ